เดินก่อน เดินมาก่อนนะ เดินลงมา เดินลงมาครับนะ เออเดิน นี่มาที่เกิดเหตุใช่ไหม ครับ
สะพานอบจเนี่ยใช่ไหมใครรู้จักบ้างสะพานอบจ
ฝั่งตลาดข้ามไปฝั่งสนามมวยนะครับ
อันนี้เป็นคลิปของวันวันที่สองที่มาก่อ
เห็นไหมแม่ สะพานวงจรเหมือนกัน